ดีนี่ทิชชู่เปียกเช็ดสะอาดลดการสะสมของแบคทีเรีย
สวัสดีค่ะครับข้าวใส่ไข่ สด ใหม่
มกราคมนะฮะวันนี้แน่นอนเดี๋ยวเราก็คงจะต้องดู
รายงานสถานการณ์ว่าเออวันนี้ผู้ป่วยเขาบอกหลักหลายร้อย
ครับ นะฮะเดี๋ยวก่อนไปถึงเรื่องโควิด จริง
อันนี้ล่าสุดรู้สึกว่าจะมีสัญญาณภาพใช่ไหม

กกอกนะ อ่า กกอก
เหตุการณ์ข่าวร่ามาแรงเลยนะอันนี้นะ
ลุงพลนี่วันนี้ถูกรวบ

ตรงนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเป็นป่าสงวนนะฮะ
ล่าสุดนี้ก็มีประเด็นเกิดขึ้นอีกแล้วนะฮะ

ก็เดี๋ยวเราต้องดูว่าเรื่องลุงพล
อย่างที่เราติดตามกันมาตลอดตลอดเนี่ยนะฮะว่าลุงพลจะเป็นยังไงต่อ ก็เพราะล่าสุดเนี่ยหิ้วลุงพลเพราะว่าตั้งแต่ตอนบ่ายเนี่ยก็มีข่าว ครับผม
ว่าหิ้วลุงพลเนี่ยตำรวจเชิญตัวลุงพลไปสอบสอบปากคำเพิ่มปมนี่ก็คือปมเกี่ยวกับเรื่องการสร้างวังพญานาคนั่นแหละว่าสรุปแล้วมันเป็นการลุกป่าหรือเปล่า ค่ะ
ซึ่งข่าวค่อนข้างจะด่วนตอนช่วงบ่ายเนี่ยว่า
ตำรวจเนี่ยเชิญตัวลุงพลสอบปากคำเพิ่ม
ปมว่าเฮ้ยไปสร้างวังพญานาคเนี่ย

ผิดกฎหมายในข้อไหนบ้างนะครับ

หรือนายชัยพลวิพา
ติดต่อให้นายสิทธาเบี้ยบังเกิด

เข้ามาช่วยดูแลคดีน้องชมพู่นะครับ

ก็อย่างที่เรารู้ว่าติดติดเงื่อนไขมาตรการควบคุมโรคเนี่ยนะครับ

ส่วนพบตรก็ยืนยันว่าวันนี้ยังไม่ออกหมายจับหรอก

พร้อมกับย้ำชัดว่าน้องชมพู่
เดินขึ้นภูเหล็กไฟเองไม่ได้

ชมพู่เนี่ยเดินขึ้นภูเหล็กไฟเองไม่ได้
ข่าวก็จะเคยนำเสนอไปแล้ว

ความคืบหน้าล่าสุดเนี่ยที่หน้าบ้านลุงพล

ลุงพลเปิดเผยว่ามีชายปริศนาโทรมาหาตน

สามารถช่วยเรื่องคดีทำร้ายนักข่าวได้
ประมาณสักสองหมื่นห้าเพราะว่าอย่างนั้นนะครับจึงถามกลับไปว่า เป็นผู้การจังหวัดไหน
อันนี้คือลุงพลเขาเล่าอย่างนี้นะครับเขาก็เงียบไปเมื่อโทรกลับไปแล้วก็ไม่รับอีกแล้ว
ลุงพลก็เปิดไปว่าช่วงบ่ายวันนี้จะมีเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบอย่างแรกก่อน
อันนี้เราย้อนกลับไปช่วงบ่ายนะฮะว่าไอ้การสร้างพญานาคเนี่ยมันผิดกฎหมายหรือเปล่า
เขาก็ถามความรู้สึกลุงพลลุงพลบอกไม่ได้รู้สึกกังวลอะไรหรอกแต่ก็พร้อมทำตามกฎหมาย
เพราะก็สร้างไปแล้วเงินก็จ่ายไปแล้วแค่เสียดายว่าประโยชน์ยังไม่เกิน
แต่ก็ต้องทุบทิ้งแล้วถ้าจะทุบเพราะเป็นที่ดินป่าสงวนที่ดินแห่งนี้
ตนได้มาจากพระอาจารย์ท่านหนึ่งเพื่อให้สร้างเป็นที่อยู่อาศัย
ถ้าถามว่าตนเนี่ยใช้ที่แห่งนี้ปิดวัตถุประสงค์หรือไม่
ที่แห่งนี้ไม่เคยใช้ปลูกพืชอะไรมาเลยทั้งนี้นะฮะก่อนที่จะสร้าง
ตนได้แจ้งทางหลวงแล้วว่าจะสร้างนะครับแล้วก็ห่างจากถนนเนี่ย
ประมาณเก้าเมตรยืนยันว่าการออกแบบถูกต้องตามขั้นตอน
เพียงแต่ว่าไม่มีใบอนุญาตเท่านั้นอันนี้ลุงพลก็ว่าอย่างนั้นนะครับ
ก็บอกว่าถึงเวลาปุ๊บจะต้องทุบล่ะพญานาคที่สร้างมาเนี่ย
จะต้องทุบ ลุงพลบอกถ้าถึงเวลาจะทุบก็ต้องทุบ
ถ้าทุบแล้วจะเกิดอาเพศผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ลุงพลว่าอย่างนั้น นะฮะอัน นั้นแน่ อันแน่
เพราะมันเป็นเรื่องของอนาคตจุดประสงค์ที่สร้างวันพญานาคแห่งนี้
เกิดจากความเชื่อครับถ้าทำไปแล้วดีก็ต้องทำ
ไม่เกี่ยวกับการแก้บนเป็นความเชื่อของสายยานบารมี ของพญานาค
ถ้าสร้างพญานาคแล้วเนี่ยก็จะเพิ่มบารมีเพิ่มขึ้นหรือไม่นั้น
ส่วนที่มีคนบอกว่าหมู่บ้านแห่งนี้เป็นหมู่บ้านวังพญานาคนั้น
ผมคิดว่าแค่มีชาวบ้านบางคนมีบ่อน้ำ
ชาวบ้านก็จะอาศัยกินน้ำอยู่ตรงนี้เขาว่าอย่างนั้นนะฮะ
ลุงพลกล่าวปิดท้ายอย่างนั้นขนาดเดียวกันเมื่อประมาณบ่ายสองโมงสิบห้า
ลงพื้นที่ตรวจสอบจุดก่อสร้างวังพญานาคของลุงพลว่า

เขามีการเอ้าณจุดตรงนี้เป็นจุดป่าสงวนหรือเปล่าเป็นจุดป่าหรือเปล่า
นะครับแล้วก็ตั้งแต่บ่ายสองโมงเป็นต้นมาก็มีการเชิญลุงพลเนี่ยไปที่โรงพัก
เพื่อสอบปากคำเพิ่มเติมโดยยังไม่ระบุรายละเอียดว่าทั้งหมดผิดกฎหมายหรือเปล่า
นะครับลุงพลก็เดินทางไปโรงพักก็ยืนยันความบริสุทธิ์ว่าเอาจริงลุงพลก็บอกว่าเขาไม่หวั่นเขาไม่หวั่น
แม้ว่าจะโดนแจ้งข้อหาไม่ว่าคดีอะไรซึ่งบอกว่าถ้าตนลุกป่าสงวนก็ลุกกันหมดทุกคน
ลุงพลก็พูดอย่างนี้นะฮะเจตนาที่ตนสร้างพญานาคเพื่อประโยชน์สาธารณะ

แต่ตรงนั้นมันที่ดินทำงานเกษตรไง อืม
เพราะฉะนั้นจะไปสร้างอะไรอย่างนี้ไม่ได้
แล้วหากต้องการจะทุบทำลายทิ้งก็ต้องยอมรับสัตว์โลก

อืมนะฮะ ตอนนี้ ยังไม่พร้อมนะรอสักครู่หนึ่งนะ
กระทันหันพอสมควรนะครับ
อะตอนนี้นักข่าวไปรออีกสิบห้านาที

แล้วก็ ตอนนี้เนี่ยหลายคนก็คงนี่ภาพบรรยากาศล่าสุดนะฮะ นี่แหละครับแต่เชื่อว่า
วันนี้นะครับไม่น่าจะได้ประกันตัวนะ เออ เพราะว่าเดี๋ยวต้องที่มาที่ไปคือสุด ค่ะ เพราะมันหมดเวลาราชการ
ก็ต้องรอดูว่าลุงพลจะประกันตัวยังไงเพราะว่ามันเกินเวลาไปแล้ว อืม ค่ะ

เนี่ยครับก็คือเป็นประเด็นนะฮะ

สุดท้ายแล้วเรื่องการลุกป่าเนี่ยลุกไหมมีการแจ้งข้อกล่าวหาหรือเปล่า
ต่างนานาแต่ที่แน่วันนี้นะครับก็เป็นทีมอนุมานลงนะ
ลงไปแล้วก็แล้วก็ไปล็อกเนี่ยแหละฮะ

แต่ว่าอย่างที่บอกไปตรงนั้นมันเป็นป่าสงวน

ลุงพลจะบอกว่า มีคน ออกแบบนี้ คนอื่นทำก็ไม่ใช่เนาะ
ทุกอย่างถ้าจะสร้างอะไรมันต้องมีใบ จากสถาปนิก
มีสถานีมาออกแบบมีใบอนุญาตมีอะไรอย่างเงี้ยที่ทำ

อ่านะครับ งั้นเดี๋ยวเรารออีกสักพักหนึ่งนะคะ
ตอนนี้เรา มีผู้สื่อข่าวไทยรัฐรออยู่ถ้าเกิดออกจากห้องปั๊บก็จะ

จริงถ้าไหนพูดกันแล้วก็วันนี้ผบตรนะฮะก็อย่าง
ที่เขาพูดคนก็ไปถามพบตรกันเยอะเหลือเกิน
พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขเนี่ยนะครับ
เขาบอกว่าความคืบหน้าจริงของคดีน้องชมพู่ตอนนี้
เขายังแถลงอะไรไม่ได้หรอกยังไม่มีการแถลงอะไรทั้งนั้น
เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เขากลัวคือกลัวเสียรูปคดีนะครับ
ถ้ามีความคืบหน้าทีมพนักงานสอบสวนจะจัดแถลงขึ้นมา

ผลที่แปลออกมาเจ้าหน้าที่กำลังดำเนินการตามธุรการ

ซึ่งพนักงานสอบสวนจะนำไปพิจารณา
แล้วก็ดำเนินการต่อเนื่องหลังจากนี้
โดยแผนทำงานที่กำหนดไว้เนี่ยเดิมมันเกินร้อยเปอร์เซ็นต์ไปแล้ว
เขาว่าอย่างนั้นและยังยืนยันคำเดิมว่าน้องชมพู่
ไม่สามารถเดินขึ้นภูเหล็กไฟเองได้
อันนี้คือพบตรเขาเน้นมาอย่างนั้นเลยนะฮะ
แม้วันนี้ที่จริงแล้วยังไม่มีการออกหมายจับตลอด

เพราะเดี๋ยวเรารออีกสิบห้านาทีที่เขาจะยิงมาจากกกอกเนี่ยนะฮะ

มีความมั่นใจนะครับเพราะว่าผู้ต้องหาเนี่ย

ทางกระบวนการยุติธรรมเพื่อต่อสู้คดี
ส่วนคนร้ายจะมีเพิ่มหรือไม่นั้นยังไม่สามารถบอกได้
เนื่องจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยกำลังเร่งสืบสวนกันอยู่
สุดท้ายขอฝากไปยังคนร้ายนี่นะฮะ
พบตรก็ฝากไปถึงคนร้ายคดีน้องชมพู่เนี่ย
ขอย้ำว่าคดีนี้ยังไงก็ไม่เลิก ยังไงก็ไม่เลิก ถ้ามีอะไรก็
จะต้องจับคนร้ายให้ได้แต่ทุกอย่างต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย

จะไม่ทำอะไรนอกกติกาอย่างแน่นอน
อันนี้คือพบตรเขาเน้นย้ำมาอย่างนั้นนะฮะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องบอกด้วยนะว่าสิ่งที่คุณดำพูดไปเนี่ยนะครับ
ไม่ได้เอ่ยถึงลุงพลนะไม่ได้หมายความว่า
ทางพบเนี่ยจะออกหมายจับลุงพลแค่บอกว่าจะออกหมายจับคนร้าย
คนร้ายนี้เรายังไม่รู้ว่าเป็นใคร เท่านั้นเอง
เดี๋ยวจะไปคิดว่าอ๋อพบพูดว่าจะออกหมายจับลุงพล
ไม่ใช่นะฮะ คนร้าย

แต่พรุ่งนี้ก็ไม่แน่หรือวันต่อไปก็ไม่แน่ค่ะ
แต่การที่จะออกหมายจับใครสักคนหนึ่งเนี่ย
ตำรวจก็บอกเลยบอกว่าต้องมั่นใจซะก่อน
ถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็

เป็นคดีที่สังคมจับตามอง
ว่าไม่มีร่องรอยบาดแผลในการที่ถูกทำให้ตาย
สิ่งที่น้องชมพู่ตายก็คือขาดขาดน้ำขาดอาหาร
เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องชมพู่ไม่ได้ถูกฆ่าฆ่านะฮะหรือฆ่าให้ตาย
แต่สิ่งที่ตำรวจกำลังประเมินคือใครพาน้องขึ้นไปข้างบน แล้วทิ้งเอาไว้ อืม ค่ะ
นะครับอันนี้คือสิ่งที่ตำรวจต้องหาให้ได้
บางคนก็จะบอกว่าอ๋อเด็กเดินขึ้นไปเอง
ตำรวจก็ออกมาบอกว่าเป็นไปไม่ได้
เพราะเจ้าหน้าที่ทุกคนนะฮะคนในหมู่บ้านกกอกเอง
หรือแม้กระทั่งผู้ต้องสงสัยอย่างลุงพลที่หลายคนสงสัย
ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเด็กเดินขึ้นไปไม่ได้
แต่ก็อาจจะมีบางท่านออกมาบอกว่า ขึ้นได้
ก็ต้องย้อนกลับไปถามว่าบางท่านคนนั้นเนี่ยเคยขึ้นไปหรือยัง
อย่างเช่นทนายตั้มบอกว่าโอเคผมได้ข้อมูลว่าเด็กเนี่ยน่าจะเดินขึ้นไปได้
นายตั้มบอกว่าโอเคขอไปดูก่อนว่าเดินขึ้นได้ไหม
สุดสุดท้ายแล้วทนายตั้มบอกว่าเดี๋ยวขอใช้ใจที่เป็นกลางนะ
แล้วตัดสินเอาเองว่าขึ้นไปได้หรือไม่ได้ อืม

อืม อ่าและอีกอย่างคือน้องชมพู่ก็อย่างที่บอกไปสูงก็เจ็ดสิบเซนแปดสิบเซน ค่ะ
ขึ้นไปบนเขาเนี่ยมันจะมีผาเนี่ยเป็นหินขวางทางเนี่ยสูงเป็นเมตรเมตรเมตร
แล้วน้องชมพู่ก็ใส่รองเท้าแตะไปพบรองเท้าแตะใกล้ศพน้องชมพู่
น้องชมพู่ถ้าเกิดจะขึ้นไปได้ขนาดนั้นแล้วรองเท้าอยู่บนนั้นได้
น้องชมพู่ต้องเดินแล้วก็เอาถอดรองเท้าโยนขึ้นไป
แล้วก็ปีนแล้วก็ไปใส่เจอหินอีก

คือคือทุกคนบอกทำไม่ได้ก็ยังมีบางคนที่บอกทำได้
โดยใช้ทฤษฎีบางอย่างผมก็ยังไม่เข้าใจมันคืออะไร
ก็เดี๋ยวไว้ต้องไปรอถอดทฤษฎีนั้นเอาเอง
แต่ขอให้คนที่มีทฤษฎีนี้ไปลงก่อน
พื้นที่ดูก่อน นะครับ อ้าว อืม ดังนั้น ก็รออีกสักครู่หนึ่งเรื่องของลุงพลเนาะที่วันนี้ตำรวจ ไปรวบเป็นเรื่องไปการสอบสวนนะ ฮะ ครับผมอ้าวไปเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับก็แน่นอนนะครับวันนี้มีเสียชีวิตเพิ่มหนึ่งรายนะครับแล้วก็ติดเชื้อเพิ่มอยู่ที่แปดร้อยสิบเก้ารายตอนนี้ป่วยสะสมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยหกสิบห้า รายนะครับ

ทางภาครัฐเองได้มีการเข้าไปตรวจเชิงรุก
ที่สมุทรสาครนะฮะก็เลยทำให้เจอผู้ที่ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้น
เป็นชาวต่างด้าวนะครับซะส่วนใหญ่
ก็ถือว่าก็ยังดีกว่าที่เป็นตัวเลขที่ติดติดกันเอง
ที่แบบว่าเหมือนกับไปเจอกันเองอะไรอย่างนี้นะฮะ

ก็เป็นผู้ป่วยรายใหม่ แปดร้อยสิบเก้า รายนะครับ
เป็นติดเชื้อในประเทศในแปดร้อยแปดราย

กลุ่มคัดกรองเชิงลุกเนี่ยเจ็ดร้อยสิบหกราย
อันนี้ถือว่าพอไปทำเชิงลุกเนี่ยดี
และแน่นอนว่าทางสมุทรสาครเองเขาก็มีนโยบายในการที่จะตรวจเชิงลุกเนี่ยนะฮะ
ให้ได้ประมาณสักแปดหมื่นคน

ทีนี้ประเด็นที่เป็นเรื่องราวในสังคมวันนี้ที่มันเกิดขึ้นนะฮะ
ก็คงขออนุญาตย้อนกลับไปเรื่องราวของ
งานวันเกิดของคุณมะตูมนะครับ
แน่นอนครับว่าก็มีทางคนที่ไปร่วมในงานเนี่ยนะฮะ
ก็คือเป็นนักร้องนักแสดงที่ให้ข้อมูลเอาไว้
แต่ในนั้นเนี่ยนะครับปรากฏว่ามีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งเนี่ย
มกราหกสี่เห็นไหมฮะช่วงกลางคืนไปงานเลี้ยงที่โรงแรมมายันทรี
นี่คือแปดนะฮะเข้าเก้าก็ยังอยู่บายันทรีเห็นไหมครับ
รับประทานอาหารกับเพื่อนชั้นดาดฟ้าสองวันแปดเก้า สิบถึงสิบ
ตลอดทั้งวันอาศัยอยู่ที่พักแขวงสามเสนนอกเขตห้วยขวาง

สิบสี่ถึงยี่สิบผู้ป่วยให้ข้อมูล
ปัญหาอยู่ตรงนี้ เนี่ยนะครับว่าผู้ป่วยไม่ให้ข้อมูล ค่ะ
ว่าในระบบที่เขาทำกันเนี่ยก็คือจะมีเรื่องของทางสาธารณสุขเนี่ย

หลังจากนั้นจะส่งส่งเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยกลับมาให้กับทางกรทม.

ทางกรมควบคุมโรคเขาจะไปเข้าไปตรวจสอบ

ถ้าเราจะเห็นสังเกตกันก็คือออกไปจากกทม
เนี่ยแหละครับก็คือประเด็นนี้เนี่ยก็เลยเป็นประเด็นเกิดขึ้นว่า
คนนี้ทำไมถึงไม่มีการออกมาให้ไทม์ไลน์

หลายคนก็ไปหาว่าเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยนะครับ

เยอะมาก เพราะว่าแค่ขึ้นหัวว่าอาชีพเป็นนักร้องนักแสดง
คนก็ต้องอยากรู้แล้วเพราะว่าเขาก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่แบบ
อาจจะต้องเป็นที่รู้จักในระดับหนึ่งไหม อะไรอย่างเงี้ยอืม

แต่ในฐานะแกรมมี่ไม่ใช่ศิลปินแกรมมี่

ก็ก็บอกเลยแล้วกันที่คนสงสัยคุณปีโป้หรือเปล่าไม่ใช่ ไม่ใช่

ปีโป้ก็คือผู้จัดการที่ไปร่วม
โป้ไม่ได้อยู่ในวงการบันเทิงที่ติดโควิดมีปีโป้จริง

ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงจะพอทราบแล้วจากวันนี้ที่ผมได้ มีการ ที่ผมได้มีการ วัน นี้เขาประกาศแล้ว
พูดเขายังไม่ได้ประกาศว่าเป็นใคร
แต่วันนี้คือที่ที่มีการพูดออกไปเนี่ยผมเชื่อว่าบางคนเนี่ยก็ น่าจะรู้ข้อมูลบ้างแล้วนะฮะแต่ผมเองเนี่ยหรือคุณมดดำหรือคุณรถเมย์ก็คงจะพูดอะไรออกไปไม่ได้มากกว่านี้เพราะมันเป็นไทม์ จะรู้ข้อมูลใช่ไหม
ของคนที่เป็นเป็นผู้ป่วย ถ้างั้นเราก็ไปละเมิดเขามันก็ไม่ถูกต้อง
สิ่งที่เขาสิ่งที่ถูกต้องคือเขาต้องออกมามาพูดเอง

ต้องให้ไทม์ไลน์ที่ชัดเจนกับทางภาครัฐด้วย
เพื่อที่จะการไปดูว่าเขาไปไหนมาไหนยังไงบ้างนะครับ

แต่ ผลที่เป็นไทม์ไลน์ล่าสุดเลยเนี่ย
น่าจะมีการแจ้งกันว่าเขาไม่ได้ไปไหนเลย
ตั้งแต่วันที่สิบจนกระทั่งถึงวันที่ยี่สิบเขาไปตรวจเชื้อ
ถึงเขาบอกสิบถึง ยี่สิบเขาไม่ได้ไปไหนเลย สิบ เลยเหรอคะ
เท่าที่ผมทราบมามันน่าจะเป็นอย่างนั้น เนี่ยนะฮะ อืม

ตั้งแต่สิบนั่นน่ะมาจนถึงยี่สิบเลยจนเขาไปตรวจเชื้อจนเขาเจอเนี่ย
อืมเชื่อว่าเขาบอกว่าเขาไม่ได้ไปไหนเลย มันเป็นไปได้ไหม
ก็ คือคือคือถ้าบางคนเขาเข้าใจว่าตัวเองอยู่ในกลุ่มที่เสี่ยง ไม่ได้อะ
อยู่แล้วก็เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะไม่ออกไปข้างนอกอันนั้นอาจจะเป็นไปได้
แต่เราก็ไม่รู้ว่าในในกลุ่มก้อนตรงนั้นที่ที่มีการพบเจอในวันที่มีงานเลี้ยงเนี่ย
เขามีพอทราบว่าใครอาจจะมีโอกาสที่แบบเป็นกลุ่มเสี่ยงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
เพราะดูจากไทม์ไลน์สิบถึงยี่สิบอะ อืม
คือคือต้องบอกอย่างนี้ อันนี้เข้าใจว่าเราจะรู้ว่ามีกลุ่มเสี่ยงถูกไหมคะ
แต่ถามว่าก่อนหน้านั้นอะสิบเอ็ด
มันเป็นไปไม่ได้ ถูก คือเพราะตอนนั้นเขายังไม่รู้ตัวว่าเขาเป็น แล้วอยู่ดี
ก็จะอยู่ในบ้านอย่างเดียวไม่ไปไหนถูกไหมที่คุณกำลังหมายหมายความ
ใช่ค่ะ มันก็ได้ทั้งสอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะฮะ
คือข้อมูลของผมเนี่ยก็คือก็บอกให้ฟังเป็นแบบนี้
มันเป็นแบบนี้แต่ต้องรอความชัดเจนนะฮะ จากเขานะ
จากทางตัวทางกรทมกับทางกรมควบคุมโรคก่อนว่าเขาจะมาบอกว่ายังไง
แต่เท่าที่ผมทราบมาเนี่ยมันเป็นประมาณอย่างนี้
ค่ะ ซึ่งกรทมเขาพูดแล้วนะฮะว่าถ้าไม่ให้ข้อมูลไทม์ไลน์ที่หายไปนะ
อันนี้เราถือว่าเขาเป็นนักร้องนักแสดงคนหนึ่งถือว่ามีความผิด
เพราะว่าวันนี้คืออะไรบ้างรองนายกสองคน
เราไล่ตั้งแต่รองนายกอนุวิษณุก่อนนะครับแล้วก็รองนายกอนุทิน
กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขาบอกเขากำลังหาทางว่าเอาผิดได้ไหม
เพราะว่าคุณปกปิดข้อมูลไอ้จัดปาร์ตี้ไปเอาผิดไม่ได้
แต่ไอ้ปกปิดข้อมูลที่จะแจ้งเกี่ยวกับไทม์ไลน์คุณเอาผิดได้
แม้กระทั่งขนาดนี้นะฮะในโลกโซเชียลก็มีการตั้งคำถามเรื่องดังกล่าวอย่างหนัก
ก่อนที่ร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมืองเนี่ยโคศกกรุงเทพมหานครเนี่ย
เขาจะออกมาโพสต์ว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนเพิ่มเติม
หากได้รับข้อมูลแล้วจะอัปเดตทันทีหากยังปกปิดข้อมูล
เจ้าหน้าที่ควบคุมโรคจะแจ้งความฮะกับทางตำรวจนะครับ
เพื่อดำเนินการทางกฎหมายก่อนที่จะมีการแก้ไขไทม์ไลน์ของผู้ป่วย
รายที่หกร้อยสี่สิบห้า จากไม่ให้ข้อมูลเป็นที่อยู่อาศัยบ้านพักหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ค่ะ
เพราะฉะนั้นชาวเน็ตเขาก็ได้ไปสอบถามข้อเท็จจริงจากทางกรทมจำนวนมากพอสมควร
แต่พบว่ามีบางความคิดเห็นเนี่ยก็ได้ระบุว่าถ้าทีมงานลงข้อมูลไม่ตรงกับผู้ป่วย
ให้ได้ข้อมูลไม่ครบเนี่ยทำให้สังคมเนี่ยตราหน้าได้เลยว่าเฮ้ยมันเป็นภาระสังคม
มันไปสร้างปัญหาให้กับสังคมนะฮะแล้วก็จะต้องดำเนินการยังไงต่อไป
อันนี้ก็ต้องไล่ไทม์ไลน์ซึ่งตอนนี้รมบอกเลยว่าถ้าคุณไม่ให้ไทม์ไลน์ที่ถูกต้องคุณผิดจะต้องมีการไปแจ้งความกันเลยล่ะ
ก็คืออย่างที่บอกไปนะครับก็คือเมื่อสักครู่นี้คือเป็นเป็นอาชีพเป็นนักร้อง เขาไม่ ไม่ใช่ดารา

คือผมผมไม่รู้เขาเคยแสดงหรือเปล่าแต่ผมไม่เคยเห็นน้อง
ผมก็ไม่รู้ว่าบางทีเคยเห็นไหมไม่มียัง

ที่แบบว่าที่เป็นละครหนังใหญ่ที่แบบที่คนดูกันเยอะที่แบบ ทุกคนรู้จัก

นะครับอันนี้เนี่ยเชื่อว่าเดี๋ยวคงจะต้องเห็นความชัดเจนออกมานะครับเพราะเรื่องนี้น่าจะทราบไปถึงทางผู้บัญชาการแล้ว แล้วก็อยู่ในเครือข่ายของเจ้าหน้าที่ของภาครัฐก็คือเป็นตำรวจด้วย อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยความชัดเจนยังไงต้องมีการปกปิดไทม์ไลน์เนี่ยนะฮะในมุมของถ้าเป็นผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยโรคติดต่อแบบนี้

ข้อมูลทั้งหมดไปแล้วกับทางกรมควบคุมโรค นะครับแล้วเขาก็ยินดีที่จะเปิดข้อมูลไทม์ไลน์ของเขา

แล้วเขาก็งงว่าในเมื่อเขาให้ข้อมูลไปแล้ว

ซึ่งแน่นอนว่าอันนี้เนี่ย

เพราะว่าทางทางตัวน้องผู้ติดเชื้อเนี่ย

ไปกับเจ้าหน้าที่คนหนึ่งแล้วของทางกรมควบคุมโรค
แต่ไทม์ไลน์ของกรมควบคุมโรคที่ส่งตรงมาถึงกทม.

แต่ตัวน้องคนนี้ออกมาชี้แจงชัดเจนแล้วนะครับว่าเขาไปไหนอะไรยังไงมาบ้าง
แล้วเชื่อว่าเดี๋ยวกรทมน่าจะเปิดเผยข้อมูลนี้แล้ว ค่ะ

น้องชายของเพื่อนคุณมะตูม
ที่ไปร่วมงาน มะตูมอีกทีนึง ที่ไปร่วมงาน อ่า
ก็ไปที่ งานนี้ นะครับก็คืออันนี้เป็น ที่มาที่ไปนะครับ ไป ที่นี่
แต่ก่อนหน้านี้ก็มีกรณีนะคะที่ว่าทางผู้ป่วยได้แจ้งไทม์ไลน์
ไปกับส่วนกลางแล้วแต่ก็เวลาลง มาไม่ครบ
ก็ ใช่ทางผู้ป่วยเองก็เลยลงไทม์ไลน์ของตัวเองชัดเจน หายไป ทีนี้
ประเด็นหลังจากนี้เนี่ยโอเคเรื่องไทม์ไลน์จบว่ากันไปแบบนี้นะฮะ
เดี๋ยวทุกอย่างมันต้องมีการเปิดเผยออกมาเพราะว่ามีบทลงโทษแล้ว
มีข้อกฎหมายออกมาบังคับแล้วถูกไหมครับ
เรื่องต่อไปที่ต้องจับตาดูนะฮะ
ก็คือเรื่องราวของในคืนนั้นมีการดื่มเหล้ากันหลังสาม
มีการดื่มเหล้าหรือเปล่า อยู่กันเกินหลังสามทุ่มไหม
เพราะในช่วงนั้นเขาประกาศพรกรออกมาแล้ว
แล้วถ้าเกิดว่ามีการกินเหล้า มีการอยู่เลยสามทุ่มขึ้นไป
โดนหมดนะฮะ คนที่อยู่ที่นั่น แขก นะฮะโรงแรมผู้จัดงาน โรงแรม

เพราะนี่คือข้อมูลล่าสุดเลยที่ออกมา
เขาจะมีการไปขอกล้องวงจรปิดจากโรงแรม
มีการไล่ไทม์ไลน์เช็คทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว
มันกลายเป็นเรื่องใหญ่แล้วนะตอนนี้สำหรับเรื่องนี้นะฮะ ค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นเป็นบทเรียนอย่างหนึ่งสำหรับหลายคนนะฮะ
มีความจำเป็นต้องเรียนรู้เรื่องนี้ไว้ด้วยเหมือนกัน
ก็ต้องดูในส่วนของร้านอาหารที่เขาไปเนาะเพราะจริง
พักอยู่ที่โรงแรมด้วยนะคะก็อาจจะต้องดูว่าลงจากห้องพักลงตัวห้องอาหารตอนกี่โมง เขาต้องเช็คหมดตอนนี้นะฮะ เพราะวันนี้ผมมีโอกาสคุยกับทางคุณอนุทินชาญวิรกูลท่านก็บอกเลยบอกว่าก็ไปนั่งกันแบบนี้คงไม่ได้กินแค่น้ำแดงมั้ง ว่าประเด็นนี้คือตอนนี้ทุกคน

คือสุดท้ายแล้วก็ก็ ต้องไปดูไล่ ดูเองนี่ไงเขาบอกมีน้ำส้ม
ก็คือต้องไปไล่ดูกันเองว่าว่าสุดท้ายมันมันเป็นยังไงนะครับ เป็นยังไงนะ

ไม่ค่ะกำลังทบทวนแล้วก็พยายาม

ก็มีเรื่องเล่าออกมาจากทางคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ
ก็เป็นหัวหน้าสาขาวิชาโรคระบบการหายใจและวรรณโรค
ภาควิชาอายุรศาสตร์ของมหาวิทยาลัยมหิดล
ก็มีการโพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กค่ะ
โดยระบุบอกว่าอายุเป็นเพียงตัวเลข
แต่ถ้ามันมากนักกำลังกายและพลังสมอง
คงจะแปรผันและลดถอยไปตามกลานเวลา
แม้ใจจะอ้างว่าอ้างว่ายังสู้ก็ตาม
ลืมเล่าไปว่าคืนวันซืนหนึ่งวัน
ก่อนที่จะมาทำหัตถการพิเศษทางระบบการหายใจให้พ่อเมืองสาคร
ลูกสาวคนเล็กถามด้วยความห่วงใยว่าปีนี้อายุก็จะครบห้ารอบเต็มแล้วพ่อทำหัตถการนี้ด้วยตัวเองครั้งสุดท้าย
ก็ตอบไปว่านานมากจนจำไม่ได้แล้ว
แต่ยังกำกับการทำหัตถการนี้อย่างใกล้ชิด
เพื่อฝึกฝนหมอปอดมาตลอด สามสิบ ปีไม่เคยห่างเลย
อารมณ์รีบร้อนจึงลืมถามไปว่าเขาคิดอย่างไรถึงได้ถามออกมาเช่นนั้น
เมื่อวานหลังจากได้บรีฟแล้วก็ทบทวนแผนงาน
ก่อนเริ่มงานให้ทางทีมแพทย์แล้วก็ทีมพยาบาล
แล้วก็ทีมเจ้าหน้าที่ซึ่งจะเข้าช่วยทำหัตถการ
หลังจากเล่าเรื่องที่ลูกสาวเอ่ยปากทักให้ฟัง
ทุกคนก็สีหน้าราบเรียบยอมรับโดยสะดุดี
ไม่มีใครแสดงความคิดเห็นอะไร
การทำหัตถการเป็นไปโดยเรียบร้อย
คนช่วยใกล้ชิดดูตื่นเต้นแล้วก็ลนกันไปบ้าง

หลังจากทำได้แจ้งผลกับผู้เกี่ยวข้องว่าเรียบร้อยดี
วันนี้ได้เข้าเยี่ยมพ่อเมืองสาคร

ต่างกันที่ครั้งนี้แต่งตัวป้องกันลดระดับลง
เพราะว่าท่านตรวจไม่พบเชื้อโควิดในปอดแล้ว
และเป็นครั้งแรกที่เปิดโอกาสให้บุตรีคนโต
มองเห็นภาพการเยี่ยมจากห้องกระจก
ด้านนอกในระหว่างที่เข้าเยี่ยม
ท่านนอนนิ่งโดยใช้เครื่องช่วยหายใจ

ก็คือยาที่ทำให้สงบบนเตียงผู้ป่วย
รับฟังการสนทนาฝ่ายเดียวเช่นครั้งก่อน

แล้วก็มีการเล่าเรื่องที่ได้ติดตาม
ให้ข้อมูลกับภรรยาแล้วก็บุตรีท่านมาตลอด
พร้อมกับข้อห่วงใยที่สมาชิกครอบครัว

ปิดท้าย มีความคืบหน้าเรื่องโรงพยาบาลสนาม

ตอนนี้ขึ้นรูปได้กว่า สองพัน เตียงแล้ว

และกำลังจัดสร้างให้ครบ สามพันหกร้อย เตียง
เพื่อให้เพียงพอกับผู้ป่วยหลักร้อยต่อวัน
จากการตรวจเชิงรุกในกลุ่มแรงงานข้ามชาติ
ช่วงนี้เองที่เห็นคลื่นสมองของท่าน
ที่มีเครื่องติดตามอยู่มีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม
พร้อมกับน้ำตาที่เอ่อล้นที่หัวตาทั้งสองข้าง
เสียดายว่าลืมแจ้งท่านถึงความห่วงใย
ที่หัวเรือใหญ่ของคณะรัฐมนตรีได้ฝากมาด้วย
พอท่านได้ยินนะเนาะเรื่องของโรงพยาบาลสนาม

แล้วก็ติดตามมาตั้งแต่แรกว่าตอนนี้มีความคืบหน้าก็

แล้วก็เฮ้ยคือเป็นผู้ว่าที่เต็มที่มาก
ถึงขนาดติดกลับมาเนี่ยแล้วก็อาการค่อนข้าง

ทำงานหนักมากลงพื้นที่
ช่วยโอ้โหทุกอย่าง
ทราบมาว่าพี่น้องชาวสมุทรสาครรักท่านมากด้วย อืม

แบบเบลล่า ไปค่ะ เอามามีสาวคนหนึ่งเขาไม่รู้ตัวตัวเองท้อง
ก็ไปแวะไปเข้าห้องน้ำปรากฏลูกพุดพัดออกมา

หน่วยกู้ชีพโรงพยาบาลบางเลนนะคะ
มีการเข้าไปช่วยเหลือหญิงคลอดลูกในห้องน้ำ

แล้วก็พบหญิงรายนี้เป็นลมเลย
นั่งอยู่กับพื้นใช่อยู่ที่พื้นเลย
ห้องน้ำส่วนเด็กนั้นนอนอยู่กับพื้น

ตอนเดินผ่านหน้าห้องน้ำได้ยินเสียงทารกร้องอยู่
เรียกแม่ค้าให้เข้าไปดูหน่อย
แล้วก็พบเลือดนองเต็มพื้นห้องน้ำเลยตะโกน

ทางด้านในกรวิทย์จิตงามขำแฟนของหญิงที่คลอดลูก
บอกว่าตัวเองเนี่ยขับรถสิบล้อ
กำลังจะไปทำงานที่จังหวัดลบบุรีกับแฟนสาวนี่แหละ

แต่หายไปนานผิดปกติเลย

เรื่องต้นทั้งเด็กแล้วก็แม่ปลอดภัยนะคะ

ร่างกายสมบูรณ์น้ำหนัก สองพันหกร้อยเก้าสิบห้า กรัม
โชคดีทั้งแม่แต่แม่นั้นเป็นลมไปเลยทีเดียว
ก็โชคดีที่มีคนไปช่วยได้ทันนะคะ

อ้าวอีกโผล่เป็น

เขาพูดอย่างงี้เก้ามกราคมเนี่ยออกไปเจอน้องที่
นะครับ อย่าบอกคอนดอมเดี๋ยวพูดคอนดอม
ที่ทองหล่อซึ่งปัจจุบันนี้น้องทุกคนเนี่ย

มีการถอดหน้ากากช่วงที่ดื่มและกินอาหาร
หลังจากนั้นก็ใส่หน้ากากตลอดจนกลับคอนโด
อันนั้นแสดงว่าเขาไม่ได้ไปงานวันเกิดมะตูม
วันที่สิบมกราเนี่ยออกจากห้องไปเจอน้อง
ที่ร้านกาแฟครับนะครับ
ซึ่งปัจจุบันน้องก็ไปเจอทุกคนแข็งแรงกันดี
ถามว่ามีการถอดหน้ากากไหมเขาบอกเขามีการถอดหน้ากากนั่นแหละ
ในช่วงที่กินอาหารเพราะเหมือนออกไปกินข้าวเนี่ย
แล้วก็อยู่ห้องทั้งวันทั้งคืนไม่ได้ออกไปไหน
แล้วก็กลับห้องตอนไปท็อปใส่หน้ากากตลอดเวลาเขาว่าอย่างนั้น
ช่วงประชุมได้ใส่หน้ากากตลอดเวลาเพราะเป็นแบบว่าได้ตลอดเวลาการประชุม
หลังจากเสร็จแล้วก็กลับชั้นสามสิบสี่ที่ทำงาน
ก็ยังคงใส่หน้ากากอยู่ตลอดเวลาจนกลับคอนโดนะฮะ
แล้วก็อยู่ห้องไม่ได้ออกไปไหนอีกเลย
สิบหกมกราอันนี้แหละคือวันที่เกิดขึ้น
ออกจากห้องไปกินเลี้ยงวันเกิดที่โรงแรมตามที่เป็นข่าวนะครับ ค่ะ
ตอนที่ออกไปกินเลี้ยงงานวันเกิดเนี่ยถอดหน้ากากช่วงเวลาที่ดื่มและกินอาหาร
และประมาณเที่ยงคืนก็เดินทางกลับคอนโด
มกราคมเขาน่าจะรับเชื้อวันที่สิบหกมกราคม
มกราคมเนี่ยอยู่ห้องทั้งวันไม่ได้ออกไปไหน

ก็ใส่หน้ากากตลอดยกเว้นตอนกินอาหารเขาว่าอย่างนั้น
ช่วงค่ำเนี่ยเดินทางไปกินซุกี้คนเดียวที่เซ็นทรัลพระราม

หลังจากนั้นก็เดินทางกลับคอนโดแล้วก็ไม่ได้ออกไปไหนอีกเลย
ด้วยการแห่โพรงจมูกเพื่อหาเชื้อ
หลังจากนั้นช่วงบ่ายก็ทราบผลฮะ

ทางโรงพยาบาลก็ส่งรถมารับจากคอนโด

เพื่อรอดูอาการจนกว่าจะหายเป็นปกติ
อันนี้ก็คือก็ออกมาชี้แจงไทม์ไลน์ทั้งหมดแล้ว

เป็นงานเดียวกับทางนักข่าวท่านหนึ่ง นะครับ ค่ะ
แล้วก็ตอนแรกมีข่าวว่าไม่ได้ให้ ข้อมูล
ในการในการเล่นในไทม์ไลน์ต่างนานาอะไรอย่างเงี้ย
แต่วันนั้นที่เขาแจ้งมา

คือข้อมูลที่มันมีการเชื่อมต่อกันไปตรงเนี้ย
มันไปตกหล่นหรือไปอะไรยังไงกันตรงไหน

แต่เราก็ได้เห็นอยู่แล้วเมื่อกี้นี้ว่า
มีการบอกว่าไม่ได้แจ้งว่าไปไหนอะไรยังไงถูก

ตัดไปเพราะว่าแกก็ชัดเจนแล้ว อืม
ก็เหลืออีกสองท่านนี้ นะฮะความชัดเจน
เดี๋ยวรอทางทางกรทมประกาศอีกทีหนึ่งนะครับ
เรื่องของเจ้าหน้าที่ของภาครัฐ

ครับ อะ เกี่ยวกับตอนนี้รู้สึก
คุณยายถูกเรียกคืนเบี้ยชราอีกแล้ว
เป็นรายที่เท่าไหร่แล้ว มีเพิ่มมาอีกเป็นสิบรายเลย

คุณยายวัยเก้าสิบแปดถูกเรียกคืนเบี้ยคนชะลากลุ้ม

คือจากกรณีที่นางบวนโลสุวรรณนะครับแกก็อายุแปดสิบเก้าปี
แล้วก็นางรัตดาวันโลสุวรรณอายุหกสิบหกปีเป็นลูกสาวนะฮะ
เป็นชาวจังหวัดบุรีรำเนี่ยออกมาร้องขอความเป็นธรรม

หลังจากที่เจ้าหน้าที่อบตเนี่ยได้แจ้งนะครับว่า
มีหนังสือจากกรมบัญชีกลางมาทวงเงินเบี้ยผู้สูงอายุ
ที่จ่ายให้กับทางนางบวนผู้เป็นแม่ย้อนหลังมาสิบปีแล้ว
โดยต้องใช้เงินคืนเนี่ยนะฮะทั้งหมด แปดหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท

เพราะเป็นการจ่ายซ้ำซ้อนเนื่องจากยายบวนนั้น
ได้รับเงินบำนานพิเศษกรณีที่ทายาท
ก็คือจ่าสิบเอกจักราวุธโลสุวรรณลูกชายเนี่ยนะฮะ
เสียชีวิตไปก็ได้รับเงินไปเนี่ยนะครับห้าพันบาทมาตลอดอยู่แล้ว
ตอนแรกเนี่ยได้คู่กับสามีคนละห้าพัน
แต่สามีตายเนี่ยก็เพียงในบัวได้คนเดียว

คือว่ายายเนี่ยก็ยังไปรับเงินอีกอีกอีกอ่าเขาเรียก
อีกอะไรอะ อีกอันนึงก็คือมีสองมีสองกรณีก็คือเบี้ยชรากับบำนาญของลูกชาย
ไปรับเงินอีกเบี้ยหนึ่งเออเนี่ยแหละฮะ
ก็คือคือแกก็ไม่รู้หรอกคือแกเป็นชาวบ้าน คือแกเป็นชาวบ้าน
ทีเนี้ยเอ่อตอนนั้นเนี่ยข้อมูลของทางภาครัฐที่มีการ
เป็นลิงก์ข้อมูลกันเนี่ยไม่มีใช่ไหมฮะ

สุดท้ายก็ปรากฏว่าพอมีประเด็นที่เกิดขึ้น
ก็คือว่า มีการลิงก์กันแล้วเนี่ย มีการไปเรียกย้อนย้อนหลังแกคือเหมือนกับ
ต้องได้แค่หนึ่งเดียวแกก็บอกแกไม่มีเงิน
แกไม่มีเงินอะไรอย่างเงี้ยนะฮะปรากฏว่าล่าสุดนะฮะ
ในพื้นที่จังหวัดลบบุรีเนี่ยก็พบว่ามีผู้สูงอายุทั้งหมด
รายครับที่ได้รับหนังสือเรียกคืนเงิน

เป็นผู้ได้รับเงินซ้ำซ้อนจากทางภาครัฐ
ด้านลูกสาวของยายแสงสุขคุ้มนะฮะ

ปี ที่ถูกเรียกเงินคืนเนี่ยนะฮะ เก้าหมื่นหกพันสามร้อย เก้าสิบแปด

ก็เปิดเผยให้ฟังบอกว่าแม่เนี่ยได้รับเบี้ยผู้สูงอายุมาแล้วสามสิบแปดปีซึ่งตอนนี้นะฮะ
ซึ่งตอนที่ผู้นำชุมชนเนี่ยเข้ามาสำรวจ

ก็ไม่รู้เรื่องกฎหมายไม่รู้เรื่องของกฎเกณฑ์
ห้ามรับเงินจากภาครัฐซ้ำซ้อน กับเงินบำนานของลูกชาย
หากรู้จะถูกเรียกเงินคืนเนี่ยไม่เอาตั้งแต่แรกแล้ว

ขณะที่นางประทุมเนธพุกณะอายุเจ็ดสิบปีนะฮะ

เป็นการซ้ำซ้อนกับเงินบำนานของสามีที่เสียชีวิตไป

ตอนนี้เขาบอกอีกสิบล้านเดี๋ยวเขาบอกจะเห็น คือจริงก็มีกฎ

คือมันมีกฎหมายออกมาเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนั่นแหละ
แต่บางทีผู้ใหญ่ผู้สูงอายุบางท่านจริงแกคงไม่รู้จริงนะ

อืม นั่นแหละ อืม

นี่แหละมันกลายเป็นที่พูดถึงกันอย่างกว้างในโลกออนไลน

ป้าหนึ่งมีคนมาปั้นไว้เลยอะ

หรือจะบอกว่าไอ้ไข่ไปถึงสุรินคงไม่ใช่หรอกมั้งฮะ
หลังจากมีการแชร์ข้อมูลแล้วก็ภาพสุดแปลกของจอมปลวก
ซึ่งจอมปลวกนี้มีลักษณะ รูปร่างหน้าตาคล้ายกับไอ้ไข่โอ้ โห

ใช่ไอ้ไข่เหรออาจจะเป็นกุมารแถวนั้นหรือเปล่า
โดยระบุว่าปฏิมากรรมจอมปลวกรูปคล้ายกุมารเนี่ย

รอการพิสูจน์ครับพิกัดที่บ้านโคกกัน
หมู่สองตำบลธมอำเภอประสาทจังหวัดสุรินทร์

จริงหรือไม่งานนี้นักเสี่ยงโชคไม่พลาดเลยฮะ

ไม่แต่ว่าแต่ว่าคือก็เซอร์ไพรส์มากที่ขึ้นมาเป็นลักษณะแบบนี้

เขาบอกเขาต้องรอตรวจสอบไปก่อน

ส่วนบรรดาเซียนตัวเลขมาแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วนะฮะพอรู้ปุ๊บก็มาในพื้นที่เนี่ยพอได้
รู้ข่าวก็ต่างตีกูมาแล้วน้ำแดงขนม แต่อย่างนี้ก็ดูไม่ค่อยเหมือนหรือเปล่าเมย์ เมื่อกี้รูปเมื่อกี้เนี่ยเหมือน ขนม แต่รูปเมื่อกี้เหมือนนะใน ในมุมในมุมนั้นเหมือนเมื่อกี้นี้ ก็คุณแม่จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ไง บอกคุณแม่ไม่แต่รูปมุมเมื่อกี้เหมือนจริง เหมือน เลย แต่อันนี้แต่อย่างนี้ไม่ค่อยละ ใช่ใช่มุมนี้ไม่เท่าไหร่
อันนี้ไม่ค่อยเหมือนแล้วเมื่อกี้การแต่งลงแต่งรูปอะไรด้วยอันนี้ก็แอบเหมือนไม่เม
ใช่ต้องคนละมุมเนี่ยมุมข้างหน้าฝั่งนี้เหมือน
หรือปวกไปขึ้นทับรูปปั้นหรือเปล่า ฮะ นั่นน่ะสิ ก็เป็นไปได้นะ
หรือไม่ก็คือมีแบบก้อนไม้อะไรอยู่ตรงนั้นก็ขึ้นต่อกันไปอะไร
แบบเหมือนเด็กอะตัวเท่าเด็กด้วยดูสิตัวเท่าเด็กเลยนะครับ
เขาก็บอกว่าพอได้รู้กันปุ๊บเนี่ยก็ลงไปตรวจความชัดเจน
เพราะหากเกิดขึ้นเองธรรมชาติเนี่ยก็น่าจะจัดทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวไปเลย

ระแวกนั้นแต่เขาบอกว่าถ้าเกิดเกิดจากฝีมือมนุษย์เนี่ยนะครับก็จะสืบว่าใครเป็นผู้กระทำเรื่องดังกล่าว
ทำแล้วเนี่ยเกิดเหตุเพศภัยอะไรตามมาหรือเปล่า
เนื่องจากชาวบ้านในพื้นที่บางรายเนี่ยยังคงมีความเชื่อเรื่องสิ่งลี้ลับกันอยู่

ข้างนี้ไม่เหมือนต้องหน้าตรงด้านข้างฝั่งหนึ่ง
อ้าวแล้วทำไมน้องหมาไปเดินอยู่ตรงนั้นนะ ก็

เดี๋ยวนี้ไอ้ไข่ตัวจริงเขาเก็บเข้าไปแล้วใช่ไหม

เมื่อก่อนเราไปกอดกันเลยอะ ใช่ไหมนี่

กินกันกับในห้องพระคือใครอะ เอาคุณไม่ถามจริง

แต่แต่มีคนอาจารย์ลักษณ์เคยบอก
เพราะเนื่องจากบางทีห้องเราเป็นสตูดิโอใช่ไหม
เราก็ต้องมีหิ้งพงหิ้งพระอะไรอย่างนี้

คำว่าห้องพระคือคือต้องเป็นห้องที่ใช่

ถ้าเกิดจะมีน่ะให้เอาผ้าคุม
แบบนั้น แต่อัน คลุมพระไว้ก่อน ใช่

ลูกปัดนางทำไม แฉว่า นางออกมาแฉ ออก
แฉพฤติกรรมคนบันเทิงเก้งกวางระมั่งมังผาเป็นเกย์เนี่ยที่ครั้งหนึ่งเคยไปมีเซ็ก ในห้องน้ำในห้องพระห้องพระ ห้องน้ำที่อยู่ในห้องพระแต่คนไปพาดข่าวซะในห้องพระเออก็งงนะห้องน้ำอยู่ในห้องพระนางว่าอย่างนั้น อ๋อในห้องน้ำ แสดงบ้านคุณนี้ต้องต้องใหญ่ ห้องน้ำในห้องของพระเหรอ ไม่รู้ในห้องน้ำที่อยู่ใน ห้องพระมีห้องน้ำอีกเพื่อแบบ มีห้องน้ำแยกออกไปก็คือเผื่อแบบนั่งสมาธินานๆก็คือไม่ต้อง ในห้องพระมีห้องน้ำแยกออกไป
แล้วมันลุกหนีเด่นเด่นเด่นและเป็นการไม่ให้เกียรตินักแสดงอย่างฉันคนถามว่าเป็นอะไรก็บอกว่าทั้งรวยทั้งสวยเขามาจะมาอะไรกับฉัน
เอาล่ะสุดแล้วแต่เลยนะคะเธอจะดังแค่ไหนแสดงว่าเขาก็ต้องดังเหรอแองจี้
ดังแค่ไหนแต่ฉันยังจำฉันยังจำอย่าแสดงค่ะ
ซีเรียสเรื่องห้องพระที่บ้านแค่ไหนกว่าจะเก็บหอมรอมริบนะฮะค่อยๆอัญเชิญพระที่เชิญอาจารย์
มาทำพิธีเปิดห้องพระนี้แล้วเธอเป็นใครมาทำสกปรกนะแล้วก็เชิญเชิญใครจะเอาก็เชิญเถอะค่ะ ขออย่าได้เจอกันอีกเลยเกลียด
ถ้าฉันย้อนกลับไปได้ฉันจะไม่เดินแบบกับมันในงานนั้นคือใครวะ
จุดเริ่มต้นที่ต้องออกมารู้จักกับคนเพ้อเจ้อคนบ้าวงเล็บฉันยังจำวันที่มันโปรยเงินแบงค์พันแล้วพูดว่า
ฉันไม่อยากดังฉันไม่อยากเป็นคนของประชาชนในเวลาเจ็ดโมงเช้าในวันที่ยังไม่ดังถึงวันนี้อ๋ออีก

บางคนเข้าใจว่าเป็นห้องเขาแคบไงเอาผ้าคุมได้ตอนแรกบอก อันนี้ไม่ใช่ด้วย พักแป๊บ พักแป๊บคุณผู้ชมเดี๋ยวกลับมาต่อค่ะ งงอ่านเองยังงง
มาสรุปเมื่อกี้เข้าไปดูใน
คอมเมนต์เหรอ คอมเมนต์อะไรนะทวิตเตอร์แล้ว

สรุปเมื่อกี้เนี้ย แองจี้อธิบายใหม่สิ
คือไม่ได้เกี่ยวกับพระเอกใช่ไหม
เออแต่เขาหมายความว่า
สถานที่แห่งนี้ก็คือมีเจ้าของบ้านถูกไหมคะ
แต่คนที่ไปร่วมงานคนเนี่ยที่เป็นเก้งกวางเนี่ย
พากันไปกินในห้องน้ำ อ่า พาพระเอกไปกินในห้องน้ำ
ก็เขาบอกว่าก็ตอนนี้คือไม่รู้ว่าเป็นพระเอกไหม
แต่คือเป็นเก้งกวางด้วยกันหรือว่าเป็นพระเอกไม่รู้
แต่หมายความว่าพาคนนี้ผู้ชายเพศชายคนนึงเนี่ย
เข้าไปอยู่ในห้องนั้นแล้วตัวเขานี่รู้สึกว่า
แต่พอวันหนึ่งแบบเหมือนไม่รู้จักกันนางก็เลยแบบ

ใส่ทุกคนที่เคยรู้จักอะไรอย่างนี้

เก้งกวางคู่นั้นเป็นใครลากใครไปกิน

วันนี้สวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ